คุณผู้ชมฮะคืบหน้าอดีตพระกาโตะแหม
ตอนนี้นะก็จับตามองหลายเรื่องการตรวจสอบเส้นทาง
ทางการเงินของทั้งอดีตพระเองของทางวัดเอง
หรือคนที่เกี่ยวข้องเองเงินหายไปสามแสนบาทอยู่ที่ไหนอย่างไร
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่พระกาโตะเนี่ยโอ้โหถูกยกเลิกงานอะไรต่างมากมาย
อดีตพระกาโตะออกมาอัดคลิปอ้อนแฟนนะ

หนึ่งไม่มีเจตนายักยอกหรือโกงเงินวัด
และสองที่อ้อนคืออ้อนขอให้ทุกคนเมตตาหน่อยนะฮะ

หวังไว้ว่าเมื่อได้รับความเมตตาจากพี่ๆแฟนคลับ
แม่แม่แฟนคลับพ่อพ่อแฟนคลับทุกคนทุกท่านได้รับความเมตตาแล้ว
หลังจากนี้เมื่อเวลามันผ่านไป ก็อาจจะมาทำกิจกรรมสนุกสนุก
ขายของออนไลน์ทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนู่นคลายเครียดไปครับ
ก็หวังว่าทุกคนด้วยความเมตตานะครับเมตตาพระกาโตะด้วย
ด้วยความที่เหตุมันเกิดขึ้นก็ยอมรับผิดทุกประการ
แล้วก็ยอมรับด้วยเจตนาจริงไม่ได้เสแสร้งเลยนะครับ
ฝากเมตตาอภัยให้ลูกด้วยนะครับ
อายุยังน้อยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
วันนี้ผมออกมาโลกภายนอกแล้วหวังว่าได้รับความเมตตาแนะนำจากทุกๆคนนะครับ
ได้ยืมเงินวัดจริงๆครับจำนวน หกแสน บาท
เพราะในวันนั้นเนี่ยได้รับการกดดันขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เงินในการแก้ปัญหา
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปปรึกษากับกรรมการวัดท่านหนึ่ง
ว่าขอความอนุเคราะห์ยืมเงินมาใช้ในธุระจำเป็นหน่อยได้ไหม
ก็ได้มีการตกลงสัญญาใจกันว่าเดี๋ยวจะรีบนำมาคืนให้
เพราะเงินมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าณเวลานั้นยังเอาออกมาไม่ได้
อดีตพระกาโตะไม่ได้ตั้งใจจะยักยอกทรัพย์ไม่ได้โกงเงินวัด
เพราะเจตนาของพระกาโตะนี่คือยังยังต้องการให้วัดเนี่ยยังมีการพัฒนาต่อไป
โอ้คุณนี่คืออัดคลิปเปิดใจเลยนะแล้วคลิปนี้ไม่ได้ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ไม่ได้ลงในเพจอะไรเลยนะตั้งใจคือส่งให้สื่อเพื่อที่จะอ้อนแม่
ส่งให้สื่อเลยให้สื่อเผยแพร่เลยนะฮะ
ก็ขอความเมตตาขอคำแนะนำอะไรแล้วก็พูดถึงเรื่องของเงินของวัดเนี่ยนะฮะ
ทีนี้เรื่องเงินวัดนะฮะก็ต้องมีหน่วยงานที่ต้องตรวจสอบกันต่อ
ก็คือทางกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบนะฮะ
หรือปปเมื่อเช้านี้เขาเดินหน้าทำงานนะคุณนะ
คือทางตำรวจกองบังคับการก็ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของอดีตพระกาโตะ
ขณะที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาสใช่ไหมวัดเพ็ญญาตินะฮะ
ว่ามีการเบิกจ่ายเงินออกจากบัญชีวัดจริงแม้ว่าจะถือว่าบอกว่าเป็นการยืมไปก่อน
ไม่ได้ตั้งใจจะโกงเงินอะไรก็ตามแต่ว่าเป็นหน้าที่ของทางตำรวจปปและในการตรวจสอบนะครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจโทสมเกียจพิมพกันรองภูมิกับการห้า
ตำรวจปปเข้าพบกับผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีนะครับ
เพื่อที่จะสอบถามประวัติเส้นทางการเงินของอดีตพระกาโตะระเบียบขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินของวัดต่างๆ
ที่ขึ้นตรงกับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็มีการปิดห้องประชุมในการสอบเครียดนานกว่าชั่วโมงคุณ
นานกว่าชั่วโมงนะฮะเมื่อเช้านี้นะฮะ
จากนั้นตำรวจเนี่ยเข้ากราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เพื่อที่จะอะไรรู้ไหมคุณเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับอดีตพระกาโตะ
ก่อนจะลงพื้นที่ที่วัดเพ็ญญาติที่อำเภอชวาง
เพื่อจะสอบถามพระและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งนายบำรุงยอดมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะเปียดด้วยนะฮะ
คือทางตำรวจปปต้องทำงานในการที่จะตรวจสอบข้อมูลรอบด้านนะครับ

ส่วนช่วงสายที่ผ่านมานะฮะ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีเงินสามแสน
อดีตพระกาโตะอ้างว่าให้คนกลางนำไปมอบให้กับนักข่าว
เพื่อที่จะปิดเรื่องปิดราวตรงนี้

อยู่ที่พระคนกลางหรือว่าอยู่ที่ใครแล้วนะครับ
นิมนต์นี่คุณพระรูปนี้พระดังคือพระย้อย
พระย้อยผู้ที่เป็นพระออกมาแฉ จนเป็นข่าวเฉา
ระหว่างอดีตพระกาโตะกับศรีกาใบตองนะครับ
พระย้อยก็เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
ไปกับนายภัยทูลอินทศิลาซึ่งเป็นนักข่าวอาวุโสที่ถูกพาดพิง
ว่ารับเงิน สามแสนบาทจากอดีตพระกาโตะด้วย
ก็เดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในฐานะพยานนะ
เพราะว่าพี่ภัยทูลนักข่าวอาวุโสพี่เขาปฏิเสธอยู่แล้ว
เสียงแข็งเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับเงินรับทองอะไรเลยนะครับ
ส่วนเงินจะไปอยู่ที่พระดอเด็กพระไหนก็ตามเนี่ย
ก็แล้วแต่ขอให้ตำรวจได้ทำการตรวจสอบนะฮะ
จังหวะที่พระย้อยท่านเดินออกจากห้องสอบสวน

เจ้าตัวก็ปฏิเสธตอบคำถามกับสื่อมวลชนนะฮะ
โดยแจ้งเพียงสั้นว่าจะขอออกมาให้สัมภาษณ์
หลังจากที่พบพนักงานสอบสวน
อันนี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบเงิน
ใช่ค่ะแล้วก็มีความคืบหน้ามาล่าสุดด้วยนะคะ
เพราะว่าทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

พนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องเรียกศรีกาตองอะนะ

เพราะศรีกาตองเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายกันโชคทรัพย์
ที่จะวางแผนเพื่อมารีดทรัพย์หรือไม่

ดังนั้นทั้งอดีตพระทั้งศรีกาตองถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจ

แล้วยืนยันนะว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนเรื่องการเบิกเงินวัดเนี่ยจะมีความชัดเจนในอีกสองวันนี้ค่ะ
ว่าหลังจากนี้ใครจะถูกแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะ
ราม่ากันต่อนะฮะหลังจากที่มีป้ายประชาสัมพันธ์

เป็นที่อำเภอพระแสงใช่ไหมจังหวัดสุราธานี

เขาก็เชิญอดีตพระกาโตะมาขึ้นร้องเพลง
อันนั้นก็ถูกถอดออกไปแล้วนะ

คราวนี้หมอแหลปแพนด้าโพสต์ข้อความออกมาอีกแล้วนะครับ

วันอาทิตย์นี้กาโตะยังต้องไปอยู่ไหม

ภาพใบประชาสัมพันธ์เที่ยวงานทำบุญครบรอบสี่ปี
หลวงพ่อเอ็นวัดเขาราหู
วันที่ ห้าถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้
มีภาพศิลปินนักร้องที่จะขึ้นแสดงแต่ละคืน
รวมถึงนี่ครับวันที่แปดพฤษภาคม
หลวงพี่กาโตะไปเทศธรรมด้วยนะครับ
ต้องเอารูปเต็มก่อนนะที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ว่าหลวงพี่
จะไปเทศธรรมวันที่แปดพฤษภาคมนะครับ
นี่ฮะป้ายนี้ขึ้นประชาสัมพันธ์หราเลย

กำนันตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
ซึ่งวัดเขาราหูหรือว่าวัดสถิตคีรีรม

เป็นงานทำบุญครบรอบสี่ปีหลวงพี่เอ็นนั้น
สำหรับโปรแกรมการจัดงานบริษัทออร์แกไนท์เนี่ย
รับงานเป็นผู้จัดโปรแกรมนักแสดง
ที่จะโชว์แต่ละคืนจะเชิญใครบ้างนะฮะ

การแสดงก่อนหน้าเป็นเวลาหนึ่งเดือน
ทีนี้ครับหลังจากเกิดเรื่องราวกับพระกาโตะ

ผู้จัดงานก็มีการนิมนต์พระกาโตะมานะครับ
แล้วผู้จัดงานก็เลยขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ไว้

ป้ายประชาสัมพันธ์นี้เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วคุณ

ส่วนป้ายที่ติดตามซุ้มต่างนะคุณ

เราไปอะไรนะปรับในโปรแกรม
ไปตัดต่อตัดแต่งเอาศิลปินคนอื่นมาได้เนี่ย
ป้ายนี้ก็เลยถูกตัดหน้าออกเลย
คุณผู้ชมป้ายนี้มันอยู่ตามซุ้มไง
ซุ้มที่เป็นซุ้มประชาสัมพันธ์นะฮะเออแล้วเนี่ย
เขาก็เลยตัดหน้าพระกาโตะออกเป็นรูโบแบบนี้เลย
ก่อนหน้านั้นเป็นแบบขวามือมีหน้าพระกาโตะ

คืออันนี้ไม่ได้มีใครมาทำลายอะไรใช่ไหม
แต่คือแบบต้องตัดออกไปแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้จัดงานเนี่ยนะคะเขาก็มีการปรับป้ายนี่แหละ
ส่วนป้ายไวนิลเขาก็ตัดแปะตัดแปะวงดนตรีที่จะมาแสดงแทน
นักข่าวของเราก็สังเกตนะตรงป้ายทางเข้า
ว่าแบบเอ๊ะเนี่ยอย่างที่เห็นเลย
ป้ายทางเข้ามีไหมฮะภาพไกลเรามีไหม ค่ะ

พอเป็นป้ายที่แบบว่าเอาไปแปะตามโครงสร้างไม้โครงสร้างเหล็กแล้ว
มันไม่สามารถไดคัดใหม่ได้ไม่งั้นต้องลื้อลงมาใหม่
แต่ถ้าป้ายประชาสัมพันธ์ตามโซเชียลตามออนไลน์

ดังนั้นก็เลยตัดแปะภาพศิลปินไปได้
แต่ป้ายที่ซุ้มประตูวัดมันแก้ไขไม่ได้
ก็เลยต้องตัดให้เป็นหน้าโบ๋นี่มีป้ายนี้

ฝั่งขวาและซ้ายเนี่ยเห็นไหมเห็นรูโบไหม

นั่นแหละจริงเป็นหน้าพระกาโตะอยู่แต่ตอนนี้โบ๋ไปแล้ว
คือถ้าเกิดอย่างนี้เขาต้องปริ้นต์เป็นรูปอื่นมา

แล้วก็ต้องมาแปะตามป้ายต่างที่ติดไว้เต็มพื้นที่เต็มตำบลเนี่ยนะฮะ
ร้องเพลงทำนองหนังตะลุงเป็นครูเพลงภาคใต้นะคุณนะ
มีเนื้อหาเรื่องราวของอดีตพระกาโตะและศรีกาตองด้วยโอ้โห

คนมันเยอะแยะ นี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่
เออ ไม่เป็นไรหรอกน้อง
เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถก็แล้วกันนะ
พระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ที่ดีมีมาก

ไอ้ที่เป็นกรวดเป็นทรายที่เป็นตัวที่เน่า
โดยเฉพาะสื่อที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ย

ก็ย้อนกลับไปถึงโครงสร้างเดิม

ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า
จุฬาโลกมหาราชกลับมาปรับปรุงให้ทันสมัยในปัจจุบันได้อย่างไร
วานฝากไปถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่กำกับดูแลกรมศาสนาและมหาเถรสมาคม
ว่าทัศนะที่นำเสนอนี้ จะเป็นเช่นไร
ความเห็นของอาจารย์ไข่นะ
คุณผู้ชมฮะเราเปิดค่าตัวกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
เปิดค่าตัวของอดีตพระกาโตะนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าถ้าตอนนี้จะต้องจ้างพระกาโตะ

ตอนที่เป็นพระกาโตะนะฮะคือก่อนศึกนะคุณ
ค่าตัวของพระพงศกรหรือว่าหลวงพี่กาโตะเนี่ย
อยู่ที่ สามหมื่น บาทในการที่จะไปแสดงธรรม

ใกล้พื้นที่ของนครศรีนะคุณนะนะครับ
แต่ก็ต้องดูเรื่องของระยะเวลานะ
ว่าคุณเนี่ยจ้างท่านเนี่ยไปกี่ชั่วโมงอะไรยังไงคุณ นิมนต์ท่านไปกี่ชั่วโมงอันนั้น สามหมื่น บาทแต่แต่พอเป็นข่าวเป็นคราวและหลังศึกเขาบอกว่าถ้า ค่ะ
จะจ้างอันนี้ไม่ใช่หลวงพี่นะ
หลวงกาโตะไปรับงาน
ขึ้นโชว์ตัวหรือขึ้นบนเวทีในการร้องเพลงคุณ
จำกัดเวลาด้วยคือแค่สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง

อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่จ้างไปร้องนะ ใช่
ที่ใกล้อาจจะถูกที่ไกลก็อาจจะแพง

แล้วก็ร้องเพลงได้ประมาณ สี่ถึงห้า เพลง
เพราะเขาบอกคืออดีตพระกาโตะคือไม่ได้เป็นนักร้องแบบ

คืออาจจะร้องสี่ห้าเพลงครึ่งชั่วโมงนี้ก็ถือว่า

อันนั้นค่าตัวนะ สามหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อครึ่งชั่วโมงคุณ

เพราะว่าเอาจริงถ้าสมมุติเกิดลองเปรียบเทียบกับคนดัง
ที่แบบดังจากประเด็นอะไรแบบอย่างนี้มา
ก็คือลุงพลเอาง่ายคุณผู้ชม

ช่วงก่อนเที่ยงที่เราโทรคุยสดกับพี่อุ๊บ

พี่หลวงกาโตะเขาได้ค่าตัวสามหมื่นถึงหกหมื่นบาท

อุ๊บยังตกใจบอกโอ้โหเยอะนะ

เยอะนะเยอะกว่าคนที่พี่เคยดูแลนะ

ลุงพลเนี่ยลุงพลชัยพลวิพาเนี่ย
ได้ สองหมื่น บาทนะขึ้นร้องเพลงสัก แปด เพลง
โอ้โหเยอะกว่าลุงพลอีกนะครับ

อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าตัวคร่าวนะ
ตอนนี้เท่ากับอดีตพระกาโตะเสียงานไปสองงานแล้ว

ตอนที่คุณโทรศัพท์ไปคุยประโยคแรกเลยที่พี่อุ๊บพูด

เพราะว่าตองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนที่พี่อุ๊บดูแลอยู่

หลังจากออกมาเปิดหน้ากลายเป็นว่าศรีกาตองหายไปเลย

ใช่ค่ะฟังที่พี่อุ๊บพูดถึงศรีกาตองหายไปเลยค่ะตอนนี้ พี่อุ๊บครับ ครับผม

คือตอนเนี้ยพี่ติดต่อไม่ได้มาสี่ห้าวันแล้ว

ในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยช่องสามก็เลยบอกว่าอะจะเปิดไหมเปิดหน้าเปิดแมนไหม
นางก็บอกเออเปิดไม่เปิดก็มีค่าเท่ากันแหละเพราะตอนนี้รูปหนูว่ามันลาทั่วประเทศไทยแล้วก็บอก
และการที่จะมาออกวันนี้เราก็จะพูดในสิ่งที่เป็น วันนี้และอนาคต
เรื่องอดีตก็ไม่ต้องพูดถึงก็จะมาขอโทษสังคมอีกนะฮะก็เลย ออกรายการเปิดหน้าไปเลยนะ
อืมใช่ พี่ อา ทีนี้เปิดเปิดหน้าแล้วหายไปได้หายไปไหนพี่อุ๊บเป็นห่วงไงบ้างไหมฮะ คนก็ ด่ายับเยิน หลังจากนั้นมา คือคือ
จริงๆอ่าพูดตรงว่าพี่ติ๋มให้โอกาสอะทุกคนอะมันให้โอกาสพระอ่ารูปหนึ่งอ่าตัวหนึ่งอ่าที่ที่เคยมีเรื่องฉาวๆนะ
พี่ติ๋มให้โอกาส อ่าที่พร้อมที่จะให้งาน

เขาก็เลยต้องเปลี่ยนอะไรนะ

แล้วก็จะมีงานถาถมเข้ามาหรือเปล่า
ทางครอบครัวตองเขาไม่โอเค
เขาบอกไม่ต้องไปเปิดหน้าอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ
หลังจากนั้นตองเขาก็เปลี่ยนมือถือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไร
พี่อุ๊บเองซึ่งบอกว่าคอยดูแลตองเนี่ย

ผมถามนะพี่อุ๊บแล้วตองเนี่ยเขาถ้าเป็นไบโพล่า

อู๋บอกไม่น้องเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้ว

อูก็ยืนยันนะต่อให้ได้เงินมาเป็นร้อยล้าน

จะเอาอดีตพระกาโตะเป็นพระเอกเอาใบตองเป็นนางเอก